ครอบครัวหนึ่งเขาฉลองปีใหม่กันอยู่หน้าบ้าน

แต่ด้วยความมันผู้มันใหญ่มันล้มแล้วมันวิ่งเข้าบ้าน
แล้วคนอยู่เต็มเลย ไปดูฮะ
เป็นยังไงล่ะ
คุณคืออะไรรู้ไหมคุณดูดิเด็กเล็กเด็กเล็กเห็นไหมเด็กเล็กยืนอยู่
เด็กโตวิ่งทันเด็กเล็กก็ไปไม่ถูก

ไปแล้วไงน้องโดนไหมลูกนะฮะ
กี้คุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมอาจจะงงว่าอ้าวแล้วอีกตอนแรกคืออะไรไอ้ตอนนั้นน่ะคือพลุที่จุดแล้วมันไปแตกบนท้องฟ้าไประเบิด
ตอนแรกมันลูกเล็กเขาก็ถ่ายคลิปลงโซน
เดี๋ยวว่าเป็นแบบนี้สวยงามตั้งไว้พื้นใช่ไหม
มันก็วิ่งเข้าไปตุ้มตั้มตุ้มตั้ม สวยอยู่ แต่ไอ้ลูกที่มันหล่นอะ สวยอยู่นะ
ที่มันล้มเนี่ยคือลูกที่ใหญ่ที่สุด
ด้วยความที่มันหนักมันก็เลยล้มแล้วมันก็เบี่ยงเบนทิศทางเข้ามาในบ้าน
โอ้โหเด็กอะสงสารเด็กเขาก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เกือบจะกลายเป็นเหตุการณ์เศร้าของครอบครัวนี้
คุณผู้ชมเขาก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์เอาไว้
เมื่อคืนนี้ครับกำลังเขาจัดงานเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในหมู่เครือญาติ
พอถึงช่วงสาม สอง หนึ่งก็จุดผู้เลยตอนแรกมันก็ขึ้นฟ้าอย่างดิบดีเนอะ
มันก็สวยงามนะฮะก็เชียร์กันโอ้ยสวยงามจังเลยสักพักหนึ่งอ้าว
พอไอ้ลูกใหญ่ที่สุดด้วยความที่แรงดันมันเยอะ
จังหวะที่มันกำลังจะแบบพุ่งออกไปอะคุณแล้วเขาปักที่พื้นไง
มันก็เลยล้มแล้วก็เบี่ยงเข้ามาที่บ้าน
ทิศทางวิ่งเข้าตัวบ้านแล้วระเบิดตุ้มใส่ที่หน้าบ้าน
แล้วเด็กเลยอยู่แล้วคนก็อยู่เต็มไปหมดเลย
สะเก็ดไฟมันก็โอ้ยไปโดนกันก็ต้องวิ่งหลบกันกลหนไปหมดเลยนะฮะ
โชคดีเหลือเกินอย่างที่คุณขวัญเห็น
น้องคนนั้นน่ะปลอดภัย เออด้วยความที่มันเป็นสะเก็ดแบบ ไม่ได้แบบโดนเต็ม โอ้โหเหรอ
แต่คุณดิฉันเชื่อว่าเด็กจะขวัญเสีย
ใช่ อีกหน่อยเจออะไรเสียงดังเด็กจะภาวะเลย
น้องจะกลัวพุไปอีกนานเลยแหละนะฮะคุณผู้ชม
นี่คืออุทาหรณ์ถ้าจะทำอะไรแบบนี้
ต้องระวังเรื่องของผู้ประมาทไม่ได้
ถ้าจะจุดก็ต้องไปหาจุดที่มันแบบไกลไกลบ้านไกลคน
แต่มันอันตรายนะจริงก็ไม่ได้ให้มาจุดกันอย่างนี้นะคะ
โชคดีที่ครอบครัวนี้เขาปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ค่ะ